ส่วนที่จังหวัดชนบุรีนะคะเกิดเหตุความวุ่นวายขึ้นในห้างแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะ
เวลาเกิดขึ้นอะไรในห้างเนี่ยตอนนี้หลายคนแตกตื่นตกใจเลยนะ
แต่จะจ้องว่าเป็นเหตุวุ่นวายมีผู้เสียชีวิตหรือเปล่า
มีผู้บาดเจ็บหรือเปล่าเนี่ยนะคะเราไม่อยากให้ซ้ำรอยกับเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้น
แต่เมื่อวานนี้ที่ชนบุรีค่ะไม่ได้ร้ายแรงอะไรมาก
เพราะว่าผู้ชายเข้าไปเอะอะโวยวายคลุ้มคลั่งปลาข้าวของในธนาคารเนี่ยนะคะ
สรุปสุดท้ายตำรวจมาถึงต้องใช้คำว่าหามค่ะ
ช่วยกันแบบนี้ตำรวจสี่ห้านายหามผู้ชายคนนี้ที่เอะอะโวยวายคลุ้มคลั่ง
ขึ้นท้ายรถกระบะเอาไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ไประงับสติอารมณ์เพิ่มเติมที่โรงพักเพราะว่าเขาคลุ้มคลั่ง
และสิ่งที่เขาคว่างปลาก็คือแก้วน้ำคว่างไปในธนาคารแห่งหนึ่งในห้างนี่แหละ
ห้างอยู่ที่อำเภอเมืองชนบุรีนะคะนอกจากนี้พยายามใช้มีดพกทำร้ายรปภของธนาคารด้วย
เมื่อวานนี้ค่ะสำหรับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปถามพ่อค้าแม่ค้า
ซึ่งขายของอยู่หน้าห้างพ่อค้าคนหนึ่งค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าชายคนนี้เห็นนะจู่วิ่งมาเลย
วิ่งมาแล้วก็จะเอาเท้าถีบประตูธนาคารแล้วก็คลุ้มคลั่ง
ทำลายข้าวของคว่างปลาสิ่งของประชาชนเห็นก็ตกใจ
ส่วนตัวเขาเองตกใจตั้งใจฟังอยู่ว่ามีอาวุธปืนหรือเปล่า
พอได้ยินว่าไม่มีปืนมีแต่มีดเขาก็โอเค
โล่งใจได้สักนิดนึงแต่เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะ
มาณว่าเหมือนเขาโวยวายถีบประตูกัน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ครับถีบแล้วก็เหมือนว่าทานแบบ
คนเดินไปเดินมาตามไปทั่ว เห็นเขาถืออาวุธหรืออะไรไหมคะ มีเห็นอาวุธมีด
ผู้กำกับสพแสนศุกร์บอกว่า
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ผู้ชายคลุ้มคลั่งเนี่ย
ก่อเหตุโวยวายคลุ้มคลั่งเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้ว
แต่ว่าครั้งล่าสุดก็ต้องแจ้งข้อหาไปเพิ่มเติม
พกพาอาวุธมืดมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
พยายามทำร้ายผู้อื่นขัดขวางการจับกลุ่มเจ้าพนักงานค่ะ